คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเจาะแจ๊ริมจอของเราวันนี้นะคะ
จะพาไปดูหุ่นล่ำของตาบอยทิศนุ
คนนี้บอกเลยนะคะว่าล่ำของจริง
ไปโอ้โหอาหากับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ

ฮึบฮึบฮึบฮึบพี่บอยสู้สู้อ้ายพี่บอยสู้ตาย
พี่บอยไหวหลายสู้ตายสู้สู้อื้อ
ร้องเพลงเชียร์ให้พี่บอยแบบสุดเสียงเลยนะคะ
แหม ฟิตจัดประหลัดบอกขนาดเนี้ย
ไม่รู้ว่าซุ่มซ้อมทำอะไรอะเปล่า
ไหนจะกล้ามท้องเอ่ยกล้ามอกเอ่ยกล้ามแขนเอ่ย
ไม่ไหวลามไปถึงกล้ามแผ่นหลัง
โอ้โหพ่อคุณพ่อทูลหัว
ยังเหลือส่วนไหนที่ไม่เฟิร์มอยู่ไหมจ๊ะ
ยกลูกเหล็กโหนบาท่ายาก
ทำเป็นว่าเล่นกับสายตาที่มุ่งมั่น
แม่ช่างเป็นหนุ่มที่รักสุขภาพจริง
Kill, I wanna see you sweat from your forehead to your heels. Uh, get your workout on. แต่ว่าขอแอบแซวพี่บอยหน่อยนะคะ
ว่าทรงผมเนี่ยท่านได้แต่ใดมา
หยิกหยอยสไตล์โอปป้าสราเฮโยมากเลย
But he wasn't in the picture. เจาะแจ๊ะ